คุณผู้ชมครับจากกรณีที่คุณหมอฟันท่านหนึ่ง
ได้เอามาเอาเรื่องราวของคนที่จัดฟันแฟชั่น
เอามาโพสต์เตือนภัยกันบอกว่า
จัดฟันเป็นการรักษาไม่ใช่แฟชั่น
แล้วก็เอาภาพฟันเหล่านี้
ซึ่งเป็นคนไข้เอามาโพสต์เตือนใจกัน
คุณผู้ชมคือขออภัยสำหรับใครที่ ทานข้าวเช้าอยู่นะ ใช่ครับ

เรื่องเทรนด์ฮิตการจัดฟันมันมีมานานสักพักนึงแล้ว

แต่คนก็จะคิดว่ามันมีลวดมาติดอยู่ที่ฟันมาเกี่ยว

แต่จริงคุณหมอบอกมันอันตรายเกินกว่าที่คุณจะคิดนะฮะ
แล้วก็ดูสิเละทั้งปากเลย
เผยถึงเคสจัดฟันแฟชั่นสยอง

เจอเคสจัดฟันแฟชั่นเป็นเคสที่คนไข้ไม่สามารถทำความสะอาดได้เลย
ไม่ต้องพูดถึงฟันที่ออกมาเรียงตรงหน้ากระดาน ตามลวดตรงๆที่เขาใส่เข้าไป ความรู้สึกในฐานะหมอจัดฟันคนหนึ่งเหล็กจัดฟันเนี่ย โอ้ ค่ะ
มีประโยชน์มันมีมากมาย
แต่โทษก็มหันเหมือนกันถ้าเอาไปใช้ในทางที่ผิด
และก็ไม่ใส่ใจดูแลทำความสะอาด
อยากให้ทุกคนได้เห็นโพสต์นี้ได้ตระหนักถึงโทษของการจัดฟันแฟชั่นกันนะ
โดยเฉพาะหากเห็นตอนที่ท่านทานอาหาร

ผู้โพสต์เรื่องราวตรงนี้ออกมาเตือนภัยให้สังคมได้รับทราบ
ก็คือทันตแพทย์หญิงพรพุทธิพัฒระวุฒิพร

ซึ่งทีมข่าวของเราก็ตามไปหาคุณหมอ
คุณหมอก็เล่าให้ฟังบอกเคสที่นำเสนอในโลกออนไลน์

คนไข้เป็นหญิงสาววัย ยี่สิบสาม ปีชาวจังหวัดบุรีรำ
วันนั้นมาหาหมอที่โรงพยาบาล
เนื่องจากต้องการให้คุณหมอเอาลวดออกจากฟันของเธอ
เอาอุปกรณ์จัดฟันแฟชั่นออกให้เธอหน่อย
เพราะผลข้างเคียงคือคนไข้ไม่สามารถทำความสะอาดฟัน
หรือทำความสะอาดภายในช่องปากได้
ทำให้ช่องปากเป็นเชื้อรา
และเกิดอาการเจ็บปวดอย่างรุนแรง

อยากจะเตือนทุกคนที่ลงรูปไปนะ
ว่าการจัดฟันแฟชั่นมันมีอันตรายค่อนข้างเยอะ
นอกจากข่าวเมื่อก่อนที่จะติดเชื้อในกระแสเลือด

ไปทำมาเราก็จะเห็นว่ามันไม่คุ้มกันเลย
สภาพหลังจากการจัดไป

แถมฟันยังผุจนสุดท้ายจะต้องใส่ฟันปลอมด้วยอะค่ะ

อันนี้หมอจะย้ำมากเลยว่ามันคือการรักษามันไม่ใช่แฟชั่น
นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะทำให้เฉพาะคนที่มีความจำเป็นที่จะต้องทำจริงๆ
นะคะ ในคนที่มีการสบฟันผิดปกติ
ถ้าไม่ได้มีการสบฟันผิดปกติอะไรอะค่ะ
หมอก็ว่า อย่าไปทำเลยดีกว่า

อย่างหนึ่งก็คือใครที่ติดเหล็กจัดฟันแฟชั่นไปแล้วนะคะ

ที่เขาต้องเหมือนกับรับแก้เคส
ซึ่งคุณหมอบอกเลยนะว่าบางทีเวลาที่ไปทำแบบ

แล้วแบบไปทำกันไม่ได้เป็นร้านแบบมีความสะอาดสะอ้าน

บางทีเขาใช้ลวดอะไรไม่รู้ลวดในการก่อสร้างคุณ
มาเกี่ยวแล้วพอมาเกี่ยวปุ๊บมันโดน
ก็ใช่ไงมันโดนเหงือกแล้วในปากเรามีน้ำลาย

แล้วพอมาเกี่ยวเหงือกปุ๊บมันเกิดการอักเสบติดเชื้อ

ส่วนเคสที่คุณหมอลงภาพไป
ยกเป็นเคสตัวอย่างนะฮะของหญิงสาววัย ยี่สิบสาม ปีชาวบุรีรัมย์เนี่ย

บอกว่าเคสนี้รักษายังไง

เพราะฟันเนี่ยโอ้โหมันดูน่ากลัวไปหมดเลย
คุณหมอบอกการรักษาก็ต้องไปถ่ายรูป
ถ่ายรูปเสร็จถอดเครื่องมือจัดฟัน
ขูดหินน้ำลายนี่หินน้ำลายนะคุณหมอบอกแบบนี้
แล้วก็สอนคนไข้ในการทำความสะอาดช่องปาก

พบว่าคนไข้สามารถทำความสะอาดช่องปากได้ดีมากขึ้น
แล้วก็มีฟันผูทะลุโพรงประสาทฟันสองซี่

คนไข้ปฏิเสธการรักษารากฟัน
ก็เลยต้องวางแผนถอนฟันทั้งสองซี่ทิ้งเลย
และคนไข้รายนี้ยังมีนัดทำฟันอย่างต่อเนื่อง
ทั้งต้องอุดฟันแล้วก็ใส่ฟันปลอมสองซี่ข้างหน้าด้วย
เพราะเป็นฟันที่สำคัญเดี๋ยวยิ้มจะไม่สวยอีก
แต่ทีนี้คนไข้มาหาคุณหมออย่างใกล้ชิดแล้วล่ะ
มาดูแลอย่างถูกต้องถูกวิธีแล้วล่ะ

ใช่ค่ะเพราะว่าอาจจะเป็นที่นิยมในหมู่ของวัยรุ่น
บางทีเห็นว่ามันสวยงามฉาบฉวย

โอ้ติดเหล็กดัดฟันแล้วเด็กนะวัยรุ่นดีอะไรอย่างนี้อันตรายนะครับ